ดูที่นครปฐมกันหน่อยนะคะผู้ชายคนนึงค่ะจอดรถอยู่ที่ลานใกล้ๆกับองค์พระปฐมเจดี
เห็นบอกว่ารอเพื่อนไปซื้อของที่ตลาด
เพื่อนก็เดินเข้าตลาดซื้อของไปสักพักกลับมาที่รถ
ผู้ชายคนนี้นอนน้ำลายฟูมปากหมดสติหายใจโรยริน
รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ปั๊มหัวใจส่งโรงพยาบาลสุดท้ายเสียชีวิตนะคะ
สาเหตุการเสียชีวิตเบื้องต้นบอกว่าหัวใจวายเฉียบพลัน
หลายคนตั้งคำถามว่าเกิดขึ้นได้ยังไงเขานั่งอยู่ในรถเฉย
หรือว่ามีใครให้เขากินอะไรหรือเปล่า
ตำรวจภูทรเมืองนครปฐมพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ชีพค่ะ
ก็ตรวจสอบรถยนต์คันนี้นะคะเป็นรถของผู้ตายค่ะ
ผู้ตายคือนายสมชายอายุห้าสิบสามปี
ตอนแรกที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยเขายังมีชีวิตอยู่
หายใจโรยรินเหมือนกำลังจะหมดสติ
เจ้าหน้าที่ก็รีบปั๊มหัวใจแล้วก็ส่งโรงพยาบาลค่ะ

จุดเกิดเหตุคือลานจอดรถข้างสถานที่จำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล

ฝั่งคนขับที่พื้นมีรองเท้าแตะฟองน้ำหนึ่งคู่
ส่วนฝั่งที่นั่งข้างคนขับค่ะมีกระบอกน้ำหนึ่งกระบอก
เจ้าหน้าที่ก็เลยรีบเอาไปตรวจสอบนะคะ
ส่วนศพของนายสมชายเนี่ยชนะสูตรเบื้องต้น
พบว่าสาเหตุมาจากหัวใจวายเฉียบพลันแล้วก็น้ำท่วมปอด
แต่พอตรวจสอบดูน้ำที่ปอดเนี่ยมันมีสารกระตุ้นเจือปนอยู่ด้วย
ได้ข้อมูลจากตำรวจแบบนี้ค่ะ
โมงเย็นผู้ตายเนี่ยนัดผู้หญิงคนนึง
อายุประมาณสี่สิบปีรู้สึกว่าจะเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว ครับ
นัดพบกันแล้วทั้งคู่ขับรถกระบะเข้าไปที่โรงแรมแห่งหนึ่ง

ผู้ตายก็ขับกระบะออกมาจากโรงแรมมุ่งหน้าไปที่ตลาดองค์พระปฐมเจดี
พอจอดรถฝ่ายชายเริ่มมีอาการหายใจไม่ออกเหมือนกรดไหลย้อน
ฝ่ายหญิงก็เลยบอกว่าให้กินยาลดกรดแล้วเธอก็เดินไปซื้อของในตลาด

เธอก็เลยรีบโทรขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่

ก็เหมือนนัดพบพูดคุยปัญหาชีวิตทั่วไป

เพราะฝ่ายชายเองก็มีครอบครัวนะคะ

หรือมันจอดกลางแดดมันแดดร้อนหรือเปล่า
เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนก็อาจจะเป็นลมแดดไหม

ทีมข่าวก็สอบถามข้อมูลจากคนในพื้นที่

จอดรถในทุกวันเสาร์เพราะเขาจะมีตลาดหน้าองค์พระปฐมเจดี
คนก็จะมาจอดรถกันเยอะแยะเลยทีเดียว
พนักงานทำความสะอาดประจำองค์พระก็ให้ข้อมูลนะคะว่า
ปกติช่วงกลางคืนจะไม่มีพนักงานอยู่แล้ว
แต่จะเปิดห้องน้ำสาธารณะไว้ให้บริการเพราะว่าตลาดเนี่ยมันเป็นตลาดโต้รุ่ง
ก็เลยไม่มีใครรู้ว่าตอนกลางคืนที่ผู้ชายคนนี้ขับรถมา

แถมเมื่อวานมีงานถวายพระพรด้วย

กว่าจะมารู้ข่าวก็ช่วงเช้าแล้วอะค่ะ

เขาจะโดนวางยาหรือเปล่าหรือยังไง

ตำรวจก็ลงพื้นที่ตรวจสอบโรงแรมก่อนที่ผู้ตายเนี่ยจะขับมาที่ตลาดด้วย
บอกว่าผู้ตายขับเข้าไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะคะ

ผู้ตายก็เข้าพักเหมือนลูกค้าทั่วไปไม่ได้มีอะไรผิดสังเกตนะคะ
เข้าไปตอนประมาณสักห้าโมงครึ่ง
แล้วก็ออกจากโรงแรมตอนหกโมงเย็นนะคะ
เราส่งทีมข่าวไปที่ศาลาธรรมสังเวชที่วัดใหม่รางวานในอำเภอธามกาจังหวัดกาญจนบุรี
ครอบครัวเนี่ยรับศพนายสมชายมาจัดพิธีทางศาสนาค่ะ
ซึ่งครอบครัวก็ขอความเป็นส่วนตัวแต่ว่าอนุญาตให้บันทึกภาพได้นะคะ
เราได้คุยกับลูกชายของผู้ตายค่ะเขาบอกว่า

ที่บางสำนักข่าวเนี่ยเสนอว่าพ่อผมออกไปกับผู้หญิง
ทั้งที่ยังไม่รู้เลยว่าสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงคืออะไรยังไงแบบไหน
แล้วก็มีการตรวจ ดี เอ็น เอ หาความผิดปกติที่อาจจะเกี่ยวข้องกับคดีนะคะ
เพราะว่าลูกชายก็ติดใจสงสัยเหมือนกันว่าทำไมหลังเกิดเหตุเพื่อนผู้หญิงคนนี้ถึงใช้โทรศัพท์ของพ่อ
กดเบอร์ให้เจ้าหน้าที่โทรมาแจ้งข่าวการเสียชีวิตของพ่อ
เบื้องต้นศพของนายสมชายเนี่ยตำรวจส่งผ่าพิสูจน์
ชนะสูตรพลิกศพอีกครั้งเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียด
ซึ่งรายงานล่าสุดจากแพทย์โรงพยาบาลสิริราช

ผู้ตายเนี่ยมีภาวะหัวใจโตแล้วก็เส้นเลือดในสมองตีบ
และไม่พบสารพิษในร่างกายนะคะ